ทุกผู้ชมครับดูกรณีที่เกิดขึ้นกับยายติ๋มนะฮะ
คุณยายวนิดาแพนุ่นวัยหกสิบสองปี
ที่ถูกวัยรุ่นชายนะฮะซึ่งอายุสิบแปดปีนะ
ไม่ใช่เด็กและเยาวชนแล้วเป็นวัยรุ่นแล้วในเบนส์เบนส์เทพารักษ์
เขามีฉายาด้วยทำร้ายร่างกายจนยายเนี่ยเสียชีวิต
เพราะว่าไปทวงเงินหมื่นนึงบอกว่ายายเนี่ยยืมมา
ชกเข้าไปที่หน้าของคุณยาย อันนี้คือเป็นภาพที่จับภาพได้จากกล้องวงจรปิด ครับ
แต่จริงแล้วคือมีต่อจากนี้หลังจากกล้องวงจรปิดอีกอะ
เพราะว่าเข้าไปในซอยแต่ว่าในเบนส์ซึ่งถูกจับกลุ่มได้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ
บอกว่าพอเข้าไปในซอยแล้วก็มีการทำร้ายนั่นแหละแต่ว่ายายก็ล้มลงไปแล้วก็หัวฟาดพื้นเอง
เขาก็เป็นห่วงก็อุ้มเอาไว้ที่โคนต้นไม้ แล้วก็บอกเพื่อนให้แจ้งเจ้าหน้าที่มารับไปโรงพยาบาล ค่ะ
แต่ว่ายายก็ไปเสียชีวิตเองนะเท่ากับว่ายายเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตเพราะว่าเขาทำร้าย
ตอนที่เขาทำร้ายเนี่ยยายยังไม่เสียชีวิต ส่วนที่เขาหนีเพราะเขาตกใจ เลยหนีไปอยู่ที่บ้านเพื่อนแล้ว ก็ถูกจับได้ใช่ ค่ะ เออ
เมื่อวานนี้ตำรวจพาไปทำแผนโอ้โหชุลมุนวุ่นวาย
นี่เพื่อนในเบ้น ญาติเขาก็ โมโหไง
คืออารมณ์ตอนนั้นมันก็พุ่งไม่ไหวแล้วเหมือนกันนะคะคนที่มาดูเหตุการณ์
คือที่เขาโมโหก็เพราะว่าในภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยมันเห็นชัดว่าบรรดาคนที่รู้จักในเบนซ์
เพื่อนในเบ้นหรือว่าญาติในเบ้นเนี่ยอยู่กันหลายคนตอนที่ในเบ้นทำร้ายร่างกาย ยายติ๋มใช่ไหม
แต่ไม่มีใครห้ามไม่มีใครช่วย พอตำรวจถามบอกว่าห้ามแล้วแต่ห้ามไม่ไหวเอาไม่อยู่
ช่วงทำแผนที่กำลังทำแผนเนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยถูกทำแผนอยู่เนี่ย
เพื่อนของในเบนส์ที่อยู่แถวนั้นก็เลยถูกบรรดาชาวบ้านถูกญาติพี่น้องของคุณยายติ๋มเนี่ย เข้าไปทำร้ายเลย
แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งบอกว่าเป็นแม่ของในเบนส์ที่เข้ามาบอกว่าอย่าทำร้ายลูกฉัน
อย่าทำอะไรลูกฉันลูกฉันเป็นคนดี นี่นะฮะ เออประโยคนี้มาอีกแล้วเนาะ
วันนี้ครับครอบครัวของคุณยายติ๋มบอกว่ายังเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของครอบครัว
เพราะดูแล้วเนี่ยครอบครัวของผู้ต้องหาก็คือในเบนส์ยังคับแค้น
เกรงว่าจะกลับมาทำร้ายครอบครัวของฝั่งของยายติ๋มค่ะนะฮะ
วันนี้นายนฤดลแพนุ่นและนางสาวจารุรัตน์ธนสูตรลูกชายกับลูกสาวแล้วก็ญาติพี่น้องของคุณยายวนิดาหรือว่าคุณยายติ๋ม
ก็เดินทางไปที่บ้านของคุณยายติ๋มนะฮะไปเก็บกวาดบ้านนะครับ
ซึ่งเปิดเป็นร้านขายของชำด้วยหลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีชาปนกิจศพยายติ๋มไปเรียบร้อยแล้ว
ลูกสาวบอกว่า พอมาเห็นข้าวของของแม่แล้วก็ทำใจไม่ได้
ยังคงเห็นภาพเก่าสถานที่เก่า เห็นที่ที่แม่จะมานั่งอยู่
ตรงจุดตรงนี้ที่เราเคยเห็นเป็นประจำวันนี้ต้องจากกันอย่างไม่มีการเอ่ยแม้แต่คำล่ำลา
ปีใหม่ตั้งใจจะพาแม่ไปเที่ยวด้วยกันความฝันก็ต้องพังทลายลง
นอกจากนี้ยังเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของคนในบ้าน เพราะทราบว่าเมื่อวานนี้ตอนทำแผนเนี่ย
ครอบครัวของฝั่งผู้ต้องหายังอาฆาตแค้นไม่สำนึกผิด
แล้วก็ดูแล้วเนี่ยไม่เกรงกลัวอะไรกับกฎหมายเลย
เวลามีอะไรเขาก็จะปรึกษาแม่เขาจะมีแม่เป็นทุกอย่าง
แต่แม่ก็เป็นแม่และเขาไม่ควรจะมาทำแบบนี้กับชีวิต

ลูกชายของยายติ๋มนะครับบอกว่าครอบครัวก็สบายใจขึ้นที่ตำรวจจับกลุ่มคนร้ายได้
แต่ยังต้องติดตามเรื่องการดำเนินคดีแจ้งข้อหาต่อนะครับ
ล่าสุดตำรวจบอกว่าได้เปลี่ยนข้อหาแล้วเป็นพยายามฆ่าแล้ว
จากทำร้ายร่างกาย ผู้อื่นจนถึงแก่ความตายเนี่ยแจ้งพยายามฆ่าเลยนะครับ
โดยวันนี้ได้ไปให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติมเพราะสร้อยคอทองคำ
ร้อยข้อมือแล้วก็แหวนทองของแม่ที่แม่ใส่ติดตัวเนี่ยหายไปในวันเกิดเหตุ
แต่ในเบนส์บอกว่าไม่ได้เอาไป ไม่รู้เหมือนกัน ค่ะ
ว่าไปไหน อ่านะแต่ทางครอบครัวเขาติดใจ
จากนี้ทางลูกชายบอกว่ารู้สึกว่าผู้ต้องหาเนี่ยไม่สำนึกผิดอะไรเลย
และไม่พอใจเป็นอย่างมากโดยเฉพาะการทำแผนประกอบคำรับสารภาพเมื่อวานนี้
ที่ครอบครัวของผู้ต้องหามีลักษณะพฤติกรรมก้าวร้าว
ทำเหมือนกับว่าไม่ได้ฆ่าคนตาย
ทำเหมือนกับว่าไม่ได้ฆ่าแม่ของเขา
ทำร้ายน้ำใจคนในครอบครัวของเขาเป็นอย่างมาก
ตอนนี้สร้อยทองแม่ผมไม่เห็นครับ
ทั้งสร้อยคอแล้วก็เลสแขนแล้วก็แหวน
วันนี้ช่วงบ่าย จะเข้าไปให้การกับพนักงานสอบสวนอีกครั้งหนึ่ง
ครับครับเพราะยังไม่พอใจเพราะว่าฝ่ายผู้ต้องหายังรู้สึกไม่ไม่สำนึกผิด
ยังออกมาทำตัวแล้วก้าวร้าวอยู่
พอมาเห็นเนี่ยเรื่องราวแบบเมื่อวานจากแค่เสียแค่แม่คนเดียวใช่ไหม
ตอนนี้มันมันเหมือนมันมันไม่ได้ทำร้ายแค่แม่ผมคนเดียวไงอ่ามัน
ทำร้ายครอบครัวทำร้ายน้ำใจ
ไม่ใช่แค่ฆ่าแค่คนเดียวด้วยตอนนี้
ถ้าจะมาทำพฤติกรรมแบบนั้นคือมันไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
คือฝั่งครอบครัวของคุณยายติ๋มเขาก็มองว่า
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ควรจะมีคำขอโทษ

แต่ปรากฏว่าในการทำแผนยังมีครอบครัวของในเบนส์ผู้ต้องหา
ออกมาลักษณะเหมือนกับบอกว่าอย่ามาทำอะไรลูกเขานะ

ไม่ได้สำนึกอะไรเลยก็ไม่รู้ว่าวันหลังเนี่ย
จะมาทำร้ายครอบครัวอะไรของยายติ๋มอีกหรือเปล่า
นี่แหละค่ะส่วนเรื่องทางคดีเนี่ยนะคะคุณผู้ชม
เรื่องการสอบสวนเรื่องการรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆ
รวจเนี่ยบอกเลยว่าอยากให้ญาติของยายติ๋มเนี่ยสบายใจว่าตอนนี้ตำรวจไม่ได้เข้าข้างคนผิด

ก็จะต้องได้รับโทษตามกฎหมาย

การสอบสวนในเบนส์เสร็จสิ้นแล้วเนี่ยจะดูผลตรวจของทาง
แพทยสภาทางผลตรวจของทางคุณหมอเนี่ยนะคะ เอามาประกอบ อืม
สำนวนคดีในเรื่องนี้ด้วย อ่า ก็มีเรื่องทรัพย์สินด้วยนะ
คุณยายใส่ติดตัวไปหรือเปล่าวันเกิดเหตุ
หรือว่าถ้าใส่มาตลอดเนี่ยใครเอาไป
มันหายไปได้ยังไงนะคะ